ต่อกันที่ข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันค่ะ
ก็จะไปอยู่ที่ญี่ปุ่นหนึ่งสัปดาห์เต็มค่ะ